เลี้ยวก่อน ดีดีดีดี ตูมเลยป้าด
น่ะ ควัน ควันดำ จนมิดเจ้าเบิ่งค่ะ
จนแบบนั้นเลย นี่ไอ้นี่วิ่งไปดูก่อน จนมี

อืม